พวกเรา
อยากให้พวกเราทุกคนได้ได้ดีใจนะว่าท่านนายกรัฐมนตรี
บอกว่าคุณรับประกันนะเนี่ยหมายว่าผมสองคนรับประกันนะ ผมก็บอกรับประกันครับ เพราะฉะนั้น พวกท่าน
นายประกันนะที่ผมสองคนท่านอธิบดีท่านรองปลัดด้วย ขอให้ปฏิบัติงานให้อย่างเต็มที่
วันนี้เราเปลี่ยนสถานะจากลูกจ้างมาเป็นข้าราชการ
นอกจากเกียรติยศที่เราจะได้รับ
ด้วยความเป็นข้าราชการของประเทศไทยแล้วนะครับ

ได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาคือความมั่นคงนะครับ
เราสามารถที่ดูแลตัวเองได้ดูแล คนในครอบครัวได้
ด้วยสิทธิที่เราพึงมีอยู่
นี่เป็นสิ่งที่ไม่ได้มาด้วยความฟลุก
ได้มาเพราะว่าพวกท่านทุกคนเนี่ยทำงานอย่าง
ขยันขันแข็งทุ่มเทนะครับ
ทุกคน เพียงแต่รอจังหวะรอโอกาสที่จะได้รับการบรรจุ
ก็ ถือว่า ด้วย สถานะใหม่ที่พวกท่
กำลังจะมี นะ
ท่านต้อง ทำตัวให้ คุ้มค่ากับ การที่ได้เป็นข้าราชการนะครับ
ทุ่มเทเต็มที่ ดูแลประชาชน นะครับ
คำว่าข้าราชการนี่คือเป็นข้าของ พระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็เป็นคนที่จะต้องมาดูแล พี่น้องประชาชนแทนพระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลนะครับ

เราต้องมาเป็นผู้ที่ให้การดูแลให้การบริการพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์

ความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชน นะครับ
ความสะดวกสบายของพี่น้องประชาชน
จากการบริการของเราขอให้ยึดถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอให้มีความภาคภูมิใจ นะครับ
ทุกท่านทำดีไม่เคยพ้นสายตา ของผู้บังคับบัญชานะครับ
จังหวะมาปุ๊บเราก็ดูแลพวกท่านอย่างเต็มที่
ก็ขอให้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
อย่าให้ เสียชื่อ อย่าให้คนมาว่าเราได้ว่า เลื่อนตำแหน่งแล้วทำไมยังเหมือนเดิม
นะเลื่อนสถานะแล้วต้องทำให้เขาเห็นให้ นายจ้างของเราก็คือประชาชนเนี่ยได้ได้ได้ดีใจว่า
สิ่งที่เขาทำให้สิ่งที่เขา ทำให้เรามีสถานะที่ดีขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ไม่สูญเสียไปเปล่านะครับ

ขยับตำแหน่งขึ้นเรื่อย
ใครอาจจะเป็นประหลัดกระทรวงหญิงคนแรกก็ได้

ขอให้กำลังใจแล้วก็ขยันขันแข็งนะครับ
พวกเราข้าราชการพยาบาลใหม่ชัยโย หนึ่งสองสาม
ทำงาน
รองนายกรัฐมนตรีนะครับ